ครูเหมือนกันที่มาเกี่ยวข้องกับคดีคุณแตงโม
ระบุบอกว่าทั้งตัวเขาเองแล้วก็ทีมงาน
คมขู่ว่าให้ถอนตัวจากคดีคุณแตงโม

และถึงขั้นขู่ถอดถอนสสด้วยนะคะฟังเสียงค่ะ
ณ ปัจจุบันทีมงานของผมไม่ว่าจะเป็นทนายกฤษณะ
ก็ถูก ประสานงาน ถูกติดสินบนนะครับ

แม้ผมเอง ก็ถูกข่มขู่ ว่าจะดำเนินคดี
หมินเจ้าพนักงานพรบคอมพิวเตอร์
หรือถอดถอนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ผมว่ากระบวนการดังกล่าว มันผิดปกติ
ผิดปกติอย่างมากนะครับ
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดมันก็ไม่มิด
พี่น้องประชาชนทราบอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นี่แหละค่ะนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสเต้
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อแล้วก็หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
เขาก็ไลฟ์เฟซบุ๊คส่วนตัวช่วงเช้านี้เองนะคะ
ข้อความถึงเวลาประกาศสู้สู้เพื่อความยุติธรรมที่เท่าเทียม
แล้วเขาก็โพสต์ภาพตัวเองระบุข้อความ
ตอนนี้ผมและทีมงานถูกข่มขู่ซื้อตัวติดสินบน
ถ้าไม่ยอมจะแจ้งความหมินประมาทหมินเจ้าพนักงาน
พรบคอมพิวเตอร์และถึงขั้นขู่ยื่นถอดถอนจากความเป็นสส.

ตราบใดคดีนี้ยังตอบคำถามประชาชนไม่ได้ทุกคำถาม
ประชาชนยังไม่ยอมรับคดีนี้
ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์
ตนเป็นผู้แทนรัศดรตัวแทนประชาชน
ถ้าส่วนใหญ่ยังต้องการหาความจริงให้ทำต่อ

ส่วนใครแล้วก็วงเล็บไว้ว่าเป็นทน
ตำรวจบางคนชั้นผู้ใหญ่อื่นๆจะแจ้งความผมและพวกผมจะดำเนินคดีกลับทุกคนไม่เว้นถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐผมเตรียมร้องเรียนให้ตั้งกรรมการสอบทางวินัยและร้องต่อปปชให้ดำเนินการตรวจสอบทุกกรณี
รวมทั้งใครมีอาชีพทนายคนคนนั้นถ้าทำผิดต่อ
มัญญาทนายความจะไม่ได้ทำอาชีพนี้อีกตลอดชีวิตนะคะ
งานนี้ค่ะก็ต้องเรียกว่าเป็นตาต่อตาฟันต่อฟัน
เพื่อระบบยุติธรรมที่เท่าเทียมเพื่อพี่น้องคนไทยทุกคนนะคะ
คุณเต้เขาก็บอกมาอย่างนี้ค่ะ ค่ะ